ตัดจุกคุณผู้ชมเขาทำยังไงทำเพราะอะไรเอาเรื่องนี้มาให้ดูกันค่ะ
เป็นไงคุณบอกเลยว่าเป็นพิธีกรรมที่หาดูยากจริงเพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยไว้จุกไว้โกะกันสักเท่าไหร่
ถ้าเป็นยุคผมสมัยผมเพื่อนผมนะที่เรียนด้วยกันสักประมาณ ปฐม ก็ยังมีอยู่
ก็นั่นน่ะแหละก็ยุคคุณนานมาแล้วนี่
คุณคุณก็เลยทัน แต่ยุคดิฉันไม่มีแล้ว ค่ะ

แหม เอาเถอะรู้เลย
พูดแบบเออคนละยุคแบบไกลกันมาก

คุณมาดูพิธีตัดจุกหรือโกนจุกนี่หน่อย

ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้วก็ปัจจุบัน

แต่พิธีกรรมนี้เขามีความเชื่อเอาไว้นะคะว่า
ลูกบางคนหรือเด็กบางคนเนี่ยเลี้ยงยาก

จุกเพื่อให้เลี้ยงง่ายแล้วก็ป้องกันอันตรายจากสิ่งไม่ดีด้วย
แต่พอเด็กโตขึ้นอายุสักเจ็ดถึงสิบสามปี

ก็คือตัดผมให้สั้นเหมือนเด็กทั่วไปเนี่ยนะ

แล้วก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำพิธีนะคะ
อย่างเช่นหม้อน้ำมนต์ผ้าขาวใบบัวย่าแพรก
ฟักเขียวมีดโกนกันไกลพาน
แล้วก็ต้องไปนิมนต์พระหรืออาจารย์หมอด้านศัยศาสตร์

เด็กก็ต้องแต่งตัวให้สวยงามเห็นไหมคะ

จากนั้นก็พาเด็กมานั่งข้างหน้าพระหรือว่าอาจารย์หมอผู้ทำพิธี
แล้วก็นำฟักเขียวมาวางไว้ข้างหน้า

แล้ววางใบบัวลงบนผ้าขาว
จากนั้นก็ใส่ย่าแพรกลงกลางใบบัวค่ะ

ที่จะมารบกวนในช่วงของการทำพิธี
จากนั้นก็สวดทำพิธีกันไปตามขั้นตอน

เป็นผู้โกนผมออกจนหมด

แล้วก็รดน้ำมนต์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ถามว่าผมที่โกนแล้วเอาไปไหน เอาไปไหนครับ

แล้วก็เอาไปลอยในแม่น้ำ
และอธิษฐานขอให้เกิดความสุขความเจริญให้เด็ก
ประสบความสำเร็จเลี้ยงง่ายก็ว่ากันไป

ก็ได้เห็นมาจากติ๊กต๊อกนะคะ
ของคุณเจมส์สองเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความรู้
สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้ด้วย
เอาบางคนที่เขาไว้โกะอย่างนี้เนี่ยนะ

ไว้โกะอย่างนี้มีเรื่องราวปฏิหารเกิดขึ้นนะ
ผมเนี่ยเอามือนะไปจับโกะเขาไปเล่นของเขา

มาตบหน้าผมอะดิ ปฏิหารเกิดกับคุณเลย คุณรู้ไหมคือ

อันนั้นไม่ใช่ปานแดงปื้นแดง
คือถ้าเป็นดิฉันนะคุณไม่ตบหน้าหรอก

ของสูงอะ เป็นไง ดังแป๊ะแทน ตั้งแต่นั้นมานะ ผมไม่กล้าไปจับโก๊ะเขาอีกเลย ไม่ควรนะคะคุณ